คุณผู้ชมเมื่อวานี้ที่เราเล่าไปนะคะเหตุน้องฆ่าพี่
เพราะว่าน้อยใจคิดว่าพ่อแม่เนี่ยรักพี่มากกว่าตัวเอง
คิดว่าจะยกมรดกให้แต่ที่สำคัญสาเหตุหลักเลย
หลอนยาเสพติดล่าสุดวันนี้ตำรวจนำตัวไปกราบขอขมาศพพี่แล้วนะคะ
อโหสิกรรม อโหสิกรรม
บ่ว่าชาตินี้ชาติหน้า บ่ว่าชา
ชาติหน้า อโหสิกรรมตลอดไป อโหสิกรรมตลอดไป ข้าพเจ้าขอรับ ข้าพเจ้าขอรับ

ซึ่งเป็นคำประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้
ซึ่งเป็นคำประกอบของการใช้ครั้งนี้

ขอให้ศพ ขอให้ศพ อโหสิ
รรมให้ข้าด้วย เออแค่นั้นเหรอ ยกใส่หัวเออ อโหสิกรรมให้ข้าด้วย ยกถึงวะ
นี่ค่ะนี่คือนายภัยศาลนามนาเมืองวัยสามสิบเจ็ดปีนะคะ

ต้องมานั่งคุกเข่าอยู่ท้ายรถขนศพ

ขอขมาศพพี่ชายนายบุญมีนามนาเมืองวัยห้าสิบสี่ปี

ที่เขาเป็นคนฆ่าและฝังเอาไว้ในบ่อดินแบบนี้ค่ะ

เขายอมรับสารภาพว่าเขาเสพยามา
แล้วก็ไปกับพี่ไปหาพี่ที่กระท่อมนั่งดื่มกินกัน

ก็เลยเอาเก้าอี้ไม้ที่เป็นเหมือนเขา
เก้าอี้ไม้ตัวเล็กที่เอาไว้นั่งซักผ้าค่ะพี่อุ๋ย

แล้วก็ตีไปที่หัวตีไปที่หลัง
จนพี่หมดสติ
แต่ไม่จบแค่นั้นเอาราวบันไดตีไปที่ปากตีไปที่หัวซ้ำอีก

ไว้ข้ามคืนจนตอนเช้ามีคนมาเห็น
ย้อนกลับมาแล้วก็ลากร่างพี่
ไปขุดบ่อแล้วก็ฝังเอาไว้กะว่าจะอำพราง
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็

เพราะว่าญาติแจ้งมาว่านายบุญมีหายตัวไป

แล้วก็เจอกองทรายในลักษณะขุดขึ้นใหม่

เนี่ยจังหวะค่อยขุดค่อยขุด

เจอร่างนายบุญมีนอนคว่ำหน้าอยู่ในหลุม
สภาพก็คือมีบาดแผลชะกันถูกตีที่คางที่ท้ายทอยข้างหูซ้ายหูขวายังมีแผลคล้ายของ
แหลมแทงอีกหลายจุดด้วยตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะทุกคนพุ่งเป้าเลยบอกว่า น้องชายนั่นแหละทำ เพราะว่าน้องชายติดยาแล้วก็ชอบทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายคนในครอบครัว

จนกระทั่งตำรวจใช้เวลาไม่นานก็จับตัวนายภัยศาลได้
คือนายภัยศาลบอกว่าเสพยามันก็เรื่องหนึ่งแต่จริงแล้วเขาน้อยใจ
เขาบอกว่าพ่อแม่รักพี่มากกว่าเขาจะยกมรดกให้กับพี่หมด

เบื้องต้นตำรวจสอบประวัติไปนายภัยศาลคนนี้เนี่ย
ถูกจับดำเนินคดียาเสพติดมาสองครั้งแล้วนะคะ
แล้วครั้งที่สามนี้ที่ฆ่าพี่ชายตายเนี่ยตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงค่ะ
สาเหตุตำรวจบอกว่าไอ้น้อยใจก็เรื่องนึงแต่หลักยานี่แหละ
หอนยาคลั่งยาเมายาแน่นอน
โดนไปสามข้อหาหนักนะคะคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ฝังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตาย
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
เบื้องต้นนำตัวฝากขังดำเนินคดีแล้วนะคะ